เขาบอกว่าจะเป็นการพลิกโฉมวงการกีฬาไทยสู่ความทันสมัยครับ
การเปิดตัวนี่ก็โอ้โหมาเหมือนสตีฟจ๊อปเลยนะครับ
ท่านพูดเก่งท่านเป็นคนที่พูดเก่งแล้วก็ดูเป็นหลักการ
ใช่เป็นคนมีวิสัยทัศน์ดูเป็นคนรุ่นใหม่นะครับ
ก็ขึ้นเองเลยครับผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับเป็นประธาน

สุประโชคสารชาตินักบอลทีมชาติก็ไปนะครับ

รัตนานัยนะครับไอซ์ฮอกกี้ทีมชาติแล้วก็สุภาวดีกุญชวนนักบาสทีมชาติด้วย
เป็นไงครับเรื่องของตาสโมสรตาสัญลักษณ์ครับของทางการกีฬาแห่งประเทศไทยนี่ครับ
ตราใหม่นะครับผมออกแบบโดยนายเกียรติศักดิ์ช่วยสกุลนะครับ
สามสีสีแดงเนี่ยหมายถึงพลังสีน้ำเงินเนี่ยหมายถึงความมั่นคงสง่างามและสปิริต
และสีเหลืองทองหมายถึงการบรรลุเป้าหมายและชัยชนะในการแข่งขันครับ
มีรูปช้างชูงวงนะครับที่หมายถึงความแข็งแกร่ง
เป็นรูปนักกีฬาหมายถึงการสนับสนุนและการขับเคลื่อนพัฒนาในกีฬาทุกมิตินะครับ
สัญลักษณ์เนี่ยมีลักษณะการตวัดประสานครับหมายถึงพลังแห่งความสามัคคี
แล้วก็มีความมุ่งมั่นสู่ความสำเร็จนะครับ
ส่วนใหญ่ก็บอกเหมือนกันเลยครับว่าอย่างที่คุณวิรวิทย์บอกนะครับ
คือมันต้องก้าวไปสู่ความทันสมัยแล้วแล้วก็อยากให้ทุกมิติเนี่ยมันเป็นมิติที่มีประสิทธิภาพ
ภายใต้นโยบายคือการนำกีฬาพัฒนาประเทศเศรษฐกิจแล้วก็สังคม
ก็บอกนะครับว่าการปรับในครั้งนี้เนี่ยนะครับอยากให้องค์กรมันดูแบบ
ดูเป็นองค์กรที่ทันสมัยมีความคิดสร้างสรรค์และก็จะนำมาใช้ประโยชน์ทางธุรกิจ
เรื่องของสิทธิประโยชน์รวมถึงการโปรโมทแบรนด์ต่างของการกีฬาให้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นครับ
อย่างเช่นการวิ่งมาราทอนกีฬาแห่งชาติกีฬาเยาวชนแห่งชาติ
กีฬาคนพิการแห่งชาติแล้วทัวร์นาเมนต์กีฬาอื่นๆที่กกทให้การสนับสนุนนะครับ
ก็เตรียมที่จะพบกับโลโก้ใหม่ได้เลยนะครับ